ที่จังหวัดชนบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ
มีขนมเค้กที่ทำจากวัตถุดิบที่ไม่ธรรมดา
คือ อยากรู้ตามเธอคนนี้ไปฮะ
นี่เลยครับกินคำเดียวได้สอง
นี่ครับเมนูนี้นะครับต้องไปถามคนนี้ก็คือ
เธอเป็นคนคิดเมนูนี้ขึ้นมาเธอร่วมกับวิสาหกิจชุมชนครับ
ไม่ใช่แบบนั้น เขาต้องเอาไปทำอะไรอะ
ให้มันคล้ายกับแป้งแหละครับน้องใบ
แล้วมาใส่กับแป้งที่ทำเค้กผสมผสมกัน
แล้วก็ไปอบออกมาแบบนี้แต่งหน้าให้สวยอร่อยเลย
ไม่ น้องใบตองเขาบอกว่าได้โปรตีนมากกว่าเนื้อสัตว์ถึงสองเท่านะ

แล้วมันไม่ได้ต้องกังวลเรื่องแบบว่าความแบบไขมันอะไรเลยนะ
ใช่ นี่ไปถามร้อยตรีหญิงสุวิมลบอกว่า
สามารถเอามาใช้แทนแป้งหรือเครื่องปรุงรสอาหารคาวหวาน
ไม่ว่าจะเป็นต้มยำแกงอะไรพวกนี้ได้หมด
แล้วถามว่านอกจากเค้กเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหม

หรือจะทองม้วนก็ได้

โอ้ทีนี้มาก็ไล่ลำทำเพลงร้องเพลงมากันเป็นวงใหญ่

เขมมะนิดที่ร้านแพนเค้กดิฉันหรอก
เอาเป็นว่าอยากลองดูเหมือนกัน
สนใจโทรไปแล้วกันนะครับ ได้ค่ะ

จริงรสชาติมันคงไม่ได้ออกว่าเป็นรสชาติจิ้งหลีดหรอก
แต่ดิฉันว่ามันจะไม่รู้ถ้าคุณไม่บอกนึกออกไหม